ใบเตยสุธีวันอย่างที่ทราบกันดีเธอออกมาประกาศผ่านโซเชียลแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเออท้องได้เก้าสัปดาห์แล้วนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดออกงานอีเวนต์รับทรัพย์นี่เลยพร้อมกับหุ่นอันเพรียวบางคืองงมากนี่
สาวๆหลายคนเนี่ยที่มีพุงนี่ต้องดูสาวใบเตยเอาไว้นะนี่คือท้องอ่อนๆนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ยังเห็นว่าใส่รองเท้าส้นสูงห้านิ้วอยู่เจ้าตัวบอกว่าใส่แค่เวลาออกงานเท่านั้นนะไม่ต้องเป็นห่วงส่วนงานร้องเพลงงานเต้นตั้งแต่เดือนหน้างดรับเพิ่มแล้วนะคะ
แถมยังบอกอีกว่าตอนนี้เนี่ยเหม็นหน้าสามีสุดๆซึ่งก็น่าจะเป็นผลมาจากอาการแพ้ท้องเนี่ยแหละค่ะส่วนที่หลายคนนับนิ้วนับเดือนว่าจริงๆแล้วท้องก่อนแต่งหรือเปล่าไปฟังสาวใบเตยเขาเคลียร์กันเลยค่ะ
รอบเดียวเลยค่ะ ใช่ค่ะ คือรอบเดียวทั้งตรวจค่ะ แล้วก็รอบเดียวทั้งตอนปั๊มทายาทด้วย คือ ใบเตยว่าตอนนี้ยังยังตรวจเพศไม่ได้แต่แต่วันที่เอ่อเราตั้งใจในวันตกไข่เนี่ยวันที่มันดีที่สุดเนี่ยมันจะได้ลูกชายแน่นอนอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าก็น่าจะรู้เพก็คือมั่นใจเลย ศ
เลยพี่แมนเขาแบบทำไมหนูแบบด่าป๊าทั้งวันหงุดหงิดตลอดนี่ก็บอกว่าเนี่ยแหละมันเป็นมันเป็นโรคคือแค่อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบเว้ยออกไปได้แล้วเดือนหน้าก็งดรับหมดแล้วในส่วนของคอนเสิร์ตค่ะก็ก็ก็ตอนนี้ก็จะรับงานที่สามารถคิดว่าตัวเองทำได้อย่างงานรีวิวต่างๆหรือว่าอีเวนต์หรือว่าแบบ ถ่ายพรีเซนเตอร์ อุปกรณ์แม่ลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืมก็ยืนยันนะคะว่ายังจะรับงานแต่ขอเลือกงานที่เหมาะสมกับร่างกายในตอนนี้เดี๋ยวเดือนหน้า
เราได้รู้เพศของลูกอย่างแน่นอนนะคะว่าลูกของใบเตยเนี่ยจะเป็นเพศชายหรือจะเป็นเพศหญิงกันแน่แต่เธอก็หวังใจลึกๆนะว่าอยากให้เป็นเพศชายแหมถึงขั้นนับวันตกไข่เลยอะสุดยอดเลยค่ะสาวใบเตยขา